มีเหตุสลดรับวันวาเลนไทยเกิดขึ้นนะครับ
อดีตสามีที่เลิกลากับภรรยาไปแล้ว
แต่ว่ายังแค้นแล้วก็หึงหวงอยู่นะครับ
ตัดสินใจใช้ปืนแก๊ปไปซุ่มยิงสามีใหม่จนเสียชีวิต

ภาพเหตุการณ์ที่ญาติในป่ายชมพูราชผู้เสียชีวิต
พุ่งเข้าไปชกใบหน้านายกัญญาศรีชุม
ผู้ต้องหาก่อเหตุรอบยิงในไป
แล้วถูกตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านจุดเกิดเหตุภายในเพลิงคัดแยกของเก่า
ในอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกรสิน
จุดแรกตำรวจนำนายกัญญาไปบริเวณจุดซุ่มยิง
ซึ่งอยู่หลังแผ่นเหล็กห่างจากแคร่ประมาณ สามถึงสี่ เมตร
นายกัญญาใช้ปืนทาบบนเหล็กแล้วยิง
จุดที่สองในป่าซึ่งนายกัญญาได้วิ่งหนีเข้าไป
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดทิ้งไว้หลบหนี
นายกัญญาเปิดเผยว่าสาเหตุที่ลงมือมาจากเรื่องความหึงหวง
ที่นายไปและนางดวงลักลอบเป็นชู้กัน
รวมทั้งเรื่องเงินโฉนดที่ดินของเขาที่เอาไปจำนองธนาคาร
แต่นางดวงยังไม่ยอมถ่ายถอนออกมา
ด้วยความแค้นจึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุ

เราถึงบอกว่าหึงหวงกันในเมื่อเลิกกันมาแล้วครับผม
มีสาเหตุมาแต่โน่นแต่ยังอยู่ด้วยกันที่แรก
หึงห่วงด้วย เจตนาจะฆ่ากี่คน คนเดียวครับตั้งใจ

ไม่ไม่คิดฆ่าเมียเลยไม่ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ไม่

มันก็ไม่จบสิ้นที
ถ้าถ้าถ้าหย่าให้แล้วเขาไปกับคนใหม่ผมไม่ว่า

ขณะที่นางดวงสุราริศเปิดเผยว่า
สาเหตุที่นายกัญญามาลงมือนั้น
น่าจะมาจากเรื่องหนี้สินจำนวนสามแสนบาท
ที่เอาโฉนดที่ดินไปจำนองไว้กับธนาคาร
เมื่อครั้งที่เธออยู่กินกับนายกัญญา

เธอเลิกกับนายกัญญาแล้วมาอยู่กินกับนายไป
และตกลงกับนายกัญญาว่าหนี้ทั้งหมด
เธอและในป่ายจะเป็นคนรับผิดชอบเอง

แต่นายกัญญากลับต้องการให้เธอนำเงินไปถ่ายถอนจากธนาคาร

สาเหตุการหนี้มีหนี้อยู่สามแสน

แต่ไปเอาที่โฉนดของสามีที่อยู่ร่วมกันแต่ก่อนนะ
ทีนี้แกน่ะจะบังคับให้เมียเก่าเนี่ยมาไปถ่ายโฉนดให้สามแสน

ก็เลยบอกว่าเงินสามแสนมันหาไม่ได้เด้

สามีใหม่บอกว่าไม่ต้องยืม เราค่อยส่งผ่อน
แต่ยายกัญญาจะให้ไปส่งเลย

เพราะว่าแกก็โทรมาขู่เมื่อวันที่สิบสอง
โทรมาขู่ว่าจะปิดฝาโลงทั้งสองผัวเมีย

สำหรับนายกัญญาพนักงานสอบสวนสพนกรุงศรี
ได้แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน